โอ้โหหมอไก่แสดงอภินิหารโขพลวดมาอีกแล้ว
โผล่พลวดมาแล้วไม่ได้โผล่มาธรรมดา
โผล่มาพร้อมกับวัตถุมงคลด้านหน้าที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมวันนี้เป็นอะไรคะหมอไก่
วันนี้ต้องขอบอกเลยนะคะว่าเด็ดมากเลยนะคะ
วัตถุมงคลเนี่ยสองชิ้นนี้นะคะก็คือมาจากวัดปากน้ำภาษีเจริญ
ชิ้นแรกนะคะเล็กเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นแก้วสารพัดนึก

ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายด้วย

โหแน่นอนวันนี้มีผู้โชคดีหนึ่งท่านแล้วอีกอย่างอีกอย่าง
ก็คือเป็นแผ่นทองแดงรูปเหมือนหลวงพ่อโสด
แต่ก่อนอื่นเลยเรามาดูภาพรวมโดยรวมของแต่ละราศีกันหน่อยว่าราศีไหนในช่วงนี้ที่มีเกณฑ์ ตั้งตัวได้เลยค่ะหมอไก่
เอาแบบนั้นเลยนะสามราศีด้วยกันใช่ไหมคะมีราศีอะไรบ้างคะ
ราศีแรกนะคะที่เป็นผู้โชคดีนั่นก็คือชาวราศีเมษนะคะชาวราศีเมษเนี่ยเรียกว่าดวงชะตาของคุณนะคะมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ช่วงที่ผ่านมาก็โอ้เจอปัญหาเจออุปสรรคมามากพอสมควรนะคะแต่ว่าตอนนี้เริ่มดีขึ้นและก็จะดีตั้งแต่ตอนนี้เลย
ณบัตรนี้ไปถึงประมาณกลางเดือนหน้า ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะทำอะไรต้องให้รีบทำเลยเพราะว่าดวงเนี่ยจะดีในช่วงระยะนี้ก็คือเดือนนึงนั่นเอง
นี่เข้าขั้นสร้างเนื้อสร้างตัวมีบ้านมีรถเลยเหรอ?
ริเริ่มในเรื่องของงานใหม่มีการเปลี่ยนแปลงงานไป
ก็คืองานเนี่ยมันจะมีการคือมันไม่เหมือนเดิม
มันจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง

มีงานใหม่ได้ตำแหน่งใหม่ได้รถใหม่บ้านใหม่ได้เมียใหม่ได้ไหมฮะ โอ้โห

ถ้าเกิดมีแล้วก็ต้องไม่ใหม่

ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ราศีเมษดวงค่อนข้างจะดี
ใช่ค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ
การเงินของชาวราศีเมษเนี่ยเรียกว่าดีกว่าช่วงที่ผ่านมามากๆ
แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่จะถามเกี่ยวกับเรื่องของพวกทรัพย์สิน

คือบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้
แต่ว่าบางคนที่อาจจะคิดว่ายังไม่มีโครงการ
ในเรื่องของการขยับขยายพวกทรัพย์สิน
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีในเรื่องของการปรับปรุง
การพัฒนาเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง

ใช่ค่ะบางคนแบบว่าหลังคารั่วอะไรอย่างนี้

ใช่ค่ะมีการปรับปรุงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับพวกกับทรัพย์สิน
มีเกณฑ์ที่จะปรับปรุงให้มันดีขึ้น
หรือว่าได้ในสิ่งที่มันดีขึ้นต่อจากนี้
แล้วอย่างนี้ราศีเมษเราจะต้องมีการเสริมดวงยังไงบ้างช่วงนี้ค่ะ
ค่ะขอให้คุณนะคะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์

เช่นในเรื่องของการพวกถ่ายชีวิตสัตว์ก็ได้นะคะ
งดทานเนื้อสัตว์ก็ได้เช่นกันง่ายเลย
ถือว่าเป็นวิธีหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
ก็คือถ่ายชีวิตสัตว์หรือว่าถ้าเกิดไม่มีโอกาสจะไปถ่ายชีวิตสัตว์

อันนี้ก็สามารถช่วยได้เหมือนกันนะคะ
และแน่นอนว่ายังมีอีกหนึ่งราศีที่ช่วงนี้มีเกณฑ์จะตั้งตัวได้

ช่วงที่ผ่านมาโอ้โหชีช้ำระกำใจ
เพราะว่าเจอปัญหาหลายเรื่องเลยนะคะ

คือชาวราศีพฤกษกเนี่ยเจอปัญหาทุกคนนะ

บางคนเจอน้อยเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่า
ใช้จ่ายเยอะนะคะ

อาจจะถึงขนาดแบบว่าชักหน้าไปถึงหลัง
ก็คือเหมือนกับว่าใช้จ่ายมากค่ะนะคะ

ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ราศีพฤศพการเงินดีขึ้นถูกไหมคะ
ใช่ค่ะในเรื่องของพวกการเงิน

ใช่ค่ะเรื่องการเงินมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้น

จะได้ทรัพย์สินที่มันมีค่าเพิ่มมากขึ้น

เอาอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นขอวิธีเสริมดวง

หาเวลาไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องนุ่งห่ม

เราเอาพวกเสื้อผ้าเก่าที่เราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย

โอ้โหช่วงที่ผ่านมาเจอปัญหาอุปสรรคเยอะเหลือเกิน
แนะนำว่าให้ไปถวายผ้าไตจีวร

ใช่ค่ะผ้าไตจีวรนี่ก็คือถ้าสมมติว่าใครราศีอื่นก็ได้
ถ้าสมมติว่าเจอปัญหามากแนะนำว่าให้ไปถวายพระไตรจีวร

สำหรับเคล็ดลับเสริมดวงที่หมอไก่บอกมานะคะ
ยังไม่หมดมีอีกหนึ่งราศีแน่นอนที่ดวงดีมีเกณฑ์ตั้งตัวได้เลย
นั่นก็คือ ชาวราศีสิงค์ค่ะ ค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงค์
เรียกว่าดวงเด่นโดยเฉพาะในเรื่องของพวกเรื่องการเงิน

แต่ว่ามีแนวโน้มว่าคุณจะได้รับผลตอบแทนจากการทำงานเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ดวงการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงไป
ก็คืออาจจะมีในเรื่องของการปรับปรุงพัฒนางาน
มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่า
เพื่อทำให้คุณได้ผลตอบแทนมากในอนาคต
อย่างบางคนอาจจะทำร้านทำร้านก๋วยเตี๋ย
เขาอาจจะมีการปรับปรุงอะไรบางอย่าง

อ๋อ ปรับปรุงร้านใหม่ให้มันดูดีขึ้นลูกค้าก็มากขึ้นเลยเนาะ อ่าแบบนี้ อ่า
ใช่ค่ะหรือว่าบางคนอาจจะคิดไปอีกสเต็ปหนึ่ง
ก็คือเป็นเรื่องของการวางแผนการลงทุนในสิ่งใหม่เลย
การริเริ่มในสิ่งใหม่

เขาเรียกว่ามันก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไปกว่าครึ่งแล้ว
คือไม่ใช่เพราะราศีสิงศ์นะราศีอื่นก็ตามนะในช่วงนี้ไอ้
สิ่งเก่าที่คุณขายอยู่อาจจะขายไม่ได้ในช่วงนี้

ในการที่จะหาอีกหนึ่งช่องทางในการหารายได้
แล้วอย่างนี้ให้ราศีสิงศ์เสริมดวงด้วยวิธีรูปแบบไหนดีคะ อ่า
ขอแนะนำให้ชาวราศีสิงศ์นะคะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง

หรือว่าเป็นการช่วยเหลือผู้พิการทางสายตาก็ได้

สายตาเนี่ยมันก็คืออุปกรณ์รับแสง

อ่า ดีเลยค่ะ ทีนี้ก็หาแต่คนพิการทางสายตาแล้วล่ะ

วิธีการที่เราจะทำบุญในรูปแบบเกี่ยวกับแสงสว่าง

หนูจะเสริมดวงยังไงดีคะ
ถ้าสมมติว่าอย่างที่ถ้าสมมติว่าเราเจอปัญหาอะไรหนัก
ก็แนะนำว่าให้ไปถวายพระไตจีวรก็ได้นะคะ
ถ้าอยากจะเสริมดวงในเรื่องของพวกการงานนะคะ

อย่างที่บอกไปใช่ถ้าอยากจะให้การเงินดีมีโชคลาภ
ก็ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ

การถวายน้ำเป็นแพ็คก็ได้เช่นกันค่ะ
เอาล่ะและแน่นอนวันนี้มีหนึ่งท่านผู้โชคดี
ที่ได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่นะคะ
เลือกมาแล้วหนึ่งท่านได้แก่คุณ

เกิดวันพระฤหัสบดีที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะคะ
ถามมาเรื่องความรักการเดินทางไกล
แล้วมีโอกาสจะได้ย้ายถิ่นฐานไหมคะ

ก็คือมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักใหม่
แต่ว่ารักครั้งนี้มันอาจจะมีอุปสรรคนิดนึง
ก็คือแบบว่าความรักมันไม่ได้ลาบลื่น

อาจจะต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง

ในเรื่องของการเดินทางไกลนะคะตอนนี้ยังไม่มี

ก็ต้องรอปลายปีอาจจะมีเกณฑ์ถูกไหมคะหมอไก่

แล้วเขาจะได้ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่อื่นไหม

ดวงเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายถิ่นฐานของเขาเนี่ย

คือมีโอกาสที่จะย้ายไปแบบถาวรเลย

เออไปปักหลักย้ายที่ใหม่

อ่าใช่เลยค่ะก็คือจะได้ไปใช้ชีวิตแบบแดนไกล

ยินดีด้วยกับคุณนิชารีนะคะ
คุณผู้ชมและคุณนิชารีจะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้า

อ่านะคะก็คือเป็นวัตถุมงคลที่มาจากวัดปากน้ำพาศรีเจริญนะคะ
ชิ้นแรกเนี่ยก็คือจะเป็นแก้วสารพัดนึกค่ะ
จะเป็นจี้เลยเราเอาไปใส่กับสร้อย

เวลาที่เราจะขอก็ให้เราทำสมาธิค่ะ

แล้วก็ให้เราเนี่ยบอกชื่อวันเดือนปีเกิดนะคะ

เราจะอธิษฐานเรื่องของการเงินการงานหรือว่าความรัก

ได้ทุกเรื่องสารพัดนึกเลยใช่ไหมคะ ใช่เลยค่ะ

ได้ไปแล้วก็ทำตามที่หมอไก่บอกด้วยนะคะ
และแน่นอนว่าใครอยากจะเป็นผู้โชคดี

เมื่อไหร่ที่เราตั้งโพสต์เกี่ยวกับหมอไก่เข้าไป
คุณสามารถเข้าไปคอมเมนต์วันเดือนปีเกิดพร้อมเรื่อง
ที่คุณอยากจะถามหมอไก่ได้แบบละเอียดยิบเลย

บอกนิดนึงแล้วกันพรุ่งนี้เรื่องอะไรที่หมอไก่จะมาพูด อ่านะก็คือจะมาเช็คดวงคนที่แบบว่าดวงดีมีเกณฑ์ผู้ใหญ่อุปถัมภ์